คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหลากหลายธุรกิจมันซบเซามันหงอยเหงาเหลือเกินนะ
อย่างโรงภาพยนตร์เองค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ประกาศล็อกดาวน์นี้ก็ปิดโรงหนังกันไปเลยนะ
คือหลายคนก็ไม่ได้ดูหนังเพิ่งจะมาดีขึ้นก็ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็มีหนังไทยเข้าฉายอยู่หลายเรื่อง
เรื่องที่ปังวันนี้เรามานำเสนอคุณผู้ชมกันนะคะ
อย่างเรื่องร่างทรงเนี่ยเป็นหนังกระแสดีนะ
ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ประเทศเกาหลีแล้ว

แล้วก็พิธีกรรมสุดลึกลับในหนังร่างทรงมากจริงค่ะ
ดังนั้นเมื่อหนังไทยเข้าฉายในประเทศไทยเรื่องนี้นะคะ
ก็เลยทำให้กระแสและรายได้พุ่งพลวดแบบไม่ผิดคาดเลย
จนสามารถกวาดรายได้ทะลุร้อยล้าน

อีกทั้งยังโกยเสียงวิจารณ์ที่หลากหลาย
จนถึงขั้นทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยออกมามีกระแสแรงสุดเลย
ไม่เท่านั้นค่ะความปังยังขยายไกลไปในระดับนานาชาติ
สามารถเป็นหนังทำเงินให้กับประเทศอินโดนีเซียติดต่อกันถึงห้าสัปดาห์
และยังมีลุ้นเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกด้วยไม่ธรรมดานะหนังไทยของเราอะ
ใช่นะคะก็ติดตามดูได้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรียกว่าเกินคาดแล้วก็ฟาดแรงแบบจุกๆเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะโฟร์คิงคุณผู้ชมหนังไทยที่ตีแผ่เรื่องราวของนักศึกษาอาชีวะยุค เก้าสิบ ค่ะ
คือเอาเรื่องจริงสมัยยุคนู้นมาสร้างเนี่ยค่ะปลุกกระแสความร้อนแรงให้กับโรงภาพยนตร์จริงๆ
ค่ะหลังคลายล็อกให้แรงสุดนะคะ
เพราะว่าเพียงวันแรกเนี่ยก็เข้าฉาย
ด้วยรายได้ที่สูงสุดถึงสิบล้านค่ะ
พุ่งแรงขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ
เพียง สิบ วันก็ เก้าสิบ ล้านแล้วอัปเดตล่าสุดตอนนี้
เกือบร้อยยี่สิบล้านแล้วคุณผู้ชม ซึ่งนอกจากรายได้จะปังทะลุทะลวงแล้วค่ะ
กระแสหนังเรื่องนี้ก็ดีจับใจเหล่านักศึกษาเหล่าวัยรุ่นนี่แหละค่ะ
ชอบมากนะคะทำให้ผู้สร้างภูมิกับประกาศเลยค่ะว่า
คาดว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะทำรายได้สูงสุดถึงสองร้อยล้าน
ที่สำคัญค่ะตอกย้ำความสำเร็จมีภาคสองแน่นอน
เพราะในเรื่องมันยังมีแบบปมต่ออีกนะ
ว่าเป็นยังไงใช่แล้วคือวันที่เขาแถลงข่าวเนี่ยค่ะ มันยังไม่จบมันยังไม่จบ
เขาเอาบุคคลจริงที่เป็นนัก
เด็กอาชีวะที่เคยเกิดเรื่องเกิดราวสมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วเนาะ
ไม่มีนะคะก็มาจริงเลยแล้วก็เป็นหนังที่เรียวภาพสวยด้วยค่ะ
โอ้โหพี่แจ๊คนี่ชอบมากเลยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคุณผู้ชม
ปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์อารมณ์ดีอย่างเรื่องส้มปล่อยค่ะเรื่องนี้แหมภาพบรรยากาศแบบอยากไปเที่ยวเหนือเลยนะ
เป็นหนังรักวุ่นของหนุ่มสาวเมืองเหนือค่ะม่วนอกม่วนใจกันเลยนะ
ทำรายได้มาแรงทะลุสิบล้านบาทไปแบบไม่ยากเย็นค่ะ
และด้วยฟอร์มหนังที่แบบสบายคนอยากพักผ่อนบ้างนะคะสบายใจเลยดูแล้วอารมณ์ดี
มีแฟนหนังเปิดใจเข้าชมกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาที่เข้าฉายกว่า ห้า สัปดาห์ค่ะ
ปิดฉากรายได้แบบสวยงามนะประมาณยี่สิบล้านบาทเออไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
แล้วต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากสามเรื่องนี้ยังมีหนังไทยอีกหลายเรื่องที่เข้าฉายในช่วงคลายล็อกดาวน์นะ
ส่งท้ายปีไปแม้ว่ารายได้จะไม่ได้พุ่งแรงเท่าสามเรื่องที่ผ่านมา
แต่ว่าพัฒนาการในการทำภาพยนตร์ของแต่ละเรื่องเนี่ย
เขาบอกมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดีจากผู้ชมทั้งนั้นเลยนะ
เชื่อว่าหลังปีใหม่ไปปีหน้า
หนังไทยแล้วก็โรงภาพยนตร์ไทยจะกลับมาคึกคักได้อีก
ต้อนรับความสุขในปีต่อไปได้อย่างแน่นอนนะคะ

ฝากติดตามอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะปลายปีค่ะ
ส้มปะน้อยหนังของพี่หม่ำมีโตโน่นะคะ
แล้วก็ครูเต้ยเล่นนะคะแล้วก็อีกหลากหลายเรื่องเลย

ใช่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วง